เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อวันก่อนนะคะมีรถไฟไปทับผู้ชายคนหนึ่ง
จนเสียชีวิตแล้วก็สภาพศพเนี่ยนะเละเลยจนจำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร
เป็นรถไฟ ขบวนกรุงเทพสุไงโกลก เนี่ยค่ะ
เป็นถนนพาดทางรถไฟนะระหว่างสถานีรถไฟชวางมุ่งหน้าคลองจันดี
คือไม่เหลือเขาเดิมอะค่ะคือเละเลยอะไม่มีเอกสารอะไรในตัวด้วย
ครับไม่รู้ว่าเป็นใครนี่ค่ะคุณพ่อประพันธ์สนิทงาม
ไปติดต่อเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าศพเนี้ยลูกชายผมอืม
เพราะดูจากเสื้อผ้าดูจากรูปภัณฑ์สันธาร
ลูกชายผมแน่แน่ลูกชายผมชื่อนายประภาสสนิทงาม อืม
เจ้าหน้าที่ก็ มอบศพให้กับคุณพ่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานี่ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าลูกชายเขาก็ชอบมาเดินเต็ดเตร่เร่ร่อนอยู่แถวนี้
ใช่แล้วพ่อบอกดูจากเสื้อผ้าดูจากรูปร่างใช่เลยอะ ใช่แน่
ถูกรถไฟทับตายแน่ ครับ ก็เลยรับศพไป บำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งยวน
คนในครอบครัวก็เสียใจนะคะก็ร้องห่มร้องไห้กัน
แต่ระหว่างที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัด จู่จู่มีผู้ชายคนนึง ครับ อ่า
เดินเข้ามาในวัดทุกคนหันไปมองอ้าว หน้าเหมือนกับรูปที่วางหน้าศพเลย
อ้าวมันคนคนเดียวกันนี่ทุกคนแตกกระเจิงนึกว่าผี
เพราะเดินมาแบบมอมแมมมอมแมมมาเลยอะค่ะครับสุดท้ายลูกชายพ่อไม่ได้ถูกรถไฟทับนะคะ
อ่ายังไม่ตายนะคะลูกชายพ่อบอกว่าผมไปนอนอยู่ในขนำที่สวนยาง
ผมตื่นมาสลึมสลือเดินมาที่วัดอ้าวทำไมจัดงานศพให้ผม
ผมยังไม่ตายอ๋อเหรอผิดคนค่ะอ่าก็เลยต้องไปตรวจสอบค่ะ
ว่าจริงจริงแล้วศพนี้คือศพใครนะคะ ถูกต้องค่ะ ก็ต้องคืนศพเข้าไป
ต้องติดต่อญาติเขาคืนศพเขาให้ไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเรา
ไปคุยกับคุณพ่อนะคะคุณพ่อประพันธ์นะคะ
คุณพ่อบอกว่าตอนแรกเชื่อสนิทใจจริงว่า

เพราะว่าญาติพี่น้องคนอื่นก็ยืนยันว่าใช่
รูปร่างก่อคล้ายหัวล้านเหมือนกันมอมแมมเหมือนกัน
แล้วก็รถไฟชนทับซะเละเลยค่ะ
ก็เลยมั่นใจว่าใช่ลูกชายตัวเองแน่

ลูกชายก็คล้ายคุณพ่อเหมือนกันนะ
เออสงสารนะ จัดงานศพให้เฉยเลย ตกใจเลย จัดงานศพให้ซื้อโลง แต่ผอมกว่า เออ ฟาดเคราะห์
จัดเตรียมอาหารนะครับสุดท้ายเนี่ยลูกชายยังมีชีวิตอยู่
ยกเลิกงานศพนะคะคนมาร่วมงานสองร้อยกว่าคนนะคุณภาคภูมิ
แล้วก็ขอเรียรัยจ่ายค่าโรงศพไปสี่พัน
ให้กับชายนิรนามที่เสียชีวิตนะคะ
ก็ไปชนะสูตรตามหาญาติที่แท้จริงให้เขาด้วยเขาก็ช่วยไปนะคะ
ครับ
ตำตำรวจเลยเหมือนจ่าโอ้ยก็หนังกับนายร่มพานี่
มาถึงวัดคุณนู้นเขาเปิดเหล่นิดนึงแหล่เท้า ก็ว่ากับมันซึ่งนายไอ้จ่าดงว่ามันเน้นแล้วนวดจำได้ว่านวดไอ้บาท
ก็ไล่คนพอยืนยันแล้วก็เส้นไว้ไม้เลย
อืมคือทุกคนยืนยันอะว่านายประภาสแน่

ใช่เลยทั้งพ่อทั้งญาติทั้งเพื่อนทั้งคนใกล้ชิด
นายประภาษณ์บอกว่าตกใจมาก
ตอนที่กำลังจัดงานศพให้ตัวเองอยู่เนี่ยนะ
จัดงานศพให้ครอบครัวมานั่งร้องไห้กันเนี่ยนะ
ตัวเองโน่นหลับอยู่ในขนำในสวนยาง
หลับอย่างสบายใจอยู่เลยอะไม่รู้เรื่องเลยอะ ครับ ผมนอนผมจะรู้เลยนี่ไม่ถึงมาตังอยู่มาตังอยู่เจ็ดทุ่งกว่านั้น

ไปนอนในโรง แต่ก็อย่าไปฟาดบ่อยฮะอย่างนี้
โถคนในครอบครัวเขาตกใจเขาเสียใจกันจริง
แต่ว่าทีนี้ค่ะตกลงแล้วศพนี้คือใครก็ต้องตามหา
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องเอาไปเก็บไว้แบบศพไร้ญาติ
ถ้าถึงเวลาถ้าไม่มีใครมารับจริงก็
ต้องไปฝั่งไปฝากหาที่ฝากตามสุสานตามวัดอะไรก็ว่าไป
สุดท้ายรู้แล้วนะคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเสรีพิมพ์ทองอายุสี่สิบเอ็ดปี
ก็เป็นชาวอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะ
ผู้ตายเขาชอบกินเหล้าขี่รถจักรยานยนต์เที่ยวเล่น
แล้วคาดว่าน่าจะเมาถูกรถไฟชนจนเสียชีวิตนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุทัศน์สงสยมผู้กำกับสพชวาง
บอกว่าเรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นความผิดของชาวบ้าน
เพราะเป็นการเข้าใจผิดจริง
เพราะศพที่เจอก็คล้ายกับนายประภาษณ์จริง
ทีนี้ค่ะก็ต้องตรวจสอบสภาพศพอย่างละเอียดนะคะ
ตำรวจบอกว่าผู้เสียชีวิตเขามีรูปร่างอ้วน
แล้วจุดสังเกตคือเขามีรอยสักค่ะ
เป็นรูปควายส่วนหัวของควายนะคะตรงหัวไหล่ด้านซ้าย
ญาติญาติก็เลยมายืนยันตัวตนว่าอ๋อรอยสักนี้อ้วนแบบนี้
ใช่ก็รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอชวางเรียบร้อย
ส่วนพี่ประภาษณ์วันนั้นก็ ยังดีที่ตอนที่ไปยืนยันตัวตนเนี่ย

ถ้าตอนนั้นสวดศพอยู่กลางคืนแล้วไปเนี่ยโอ้โห
แต่ญาติบอกก็กระเจิงนะด้วยสภาพพี่เขาเพิ่งตื่นไง
สลึมสลือสะบักสะบอมเดินมาไง
เจิงแต่ยังเชื่อใช่ไหมถ้าไปกลางคืนก็ว่าญาติคงหนีหมดอะเช้าค่อยว่ากัน